ที่จังหวัดเลยผู้สูงอายุท่านหนึ่งวัยเจ็ดสิบห้าปี
ลูกชิ้นแล้วไปติดคอจนหายใจไม่ออก
เจ้าหน้าที่พยายามช่วยเหลือแต่ยื้อชีวิตไว้ไม่ได้

เหตุการณ์นี้แหละครับเจ้าหน้าที่ก็มาพบเป็นศพแล้วนะครับ
แพทย์โรงพยาบาลเจียงคานพร้อมกู้ภัยสว่างคิรีธรรม
จุดเชียงคานเข้าชนะสูตรพลิกศพ
นายทนลามมาอายุ เจ็ดสิบห้า ปี สภาพนอนหงาย

ไม่พบร่องรอยการต่อสู้หรือว่าบาดแผลใดนะครับ
แล้วก็ยังพบถุงลูกชิ้นที่ยังมีลูกชิ้นเหลืออยู่อีก สองถึงสาม ลูก

ชนสูตรเบื้องต้นสันนิษฐานว่าลูกชิ้นติดคอจนเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดหน้าบ้านหมู่สามบ้านนาเบนตำบลเขาแก้วอำเภอเชียงคานครับ
จากการสอบถามญาติก็ทราบว่าผู้ตายไปซื้อลูกชิ้นมากินเอง

ในปากนั้นยังมีลูกชิ้นคาอยู่เลยหนึ่งลูก

ลูกชิ้นเกิดติดคอจนหายใจไม่ออก
ล้มทั้งยืนหงายหลังนอนเสียชีวิตนะครับ
ทางญาติก็ไม่ได้ติดใจการเสียชีวิต
มอบร่างให้กับญาตินำไปบำเพ็ญกุศล